อีกหนึ่งความคืบหน้านะคะสำหรับเหตุการณ์กราดยิงย่านประตูน้ำ
ทำให้มีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็มีผู้บาดเจ็บสี่คนด้วยกันนะคะ
พลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่นรักษาราชการแทนผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบาลก็ได้เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีค่ะ โดยบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ชุดสืบสวนจับตัวนายปรีชาศักดิ์อุดมภัยศาลหรือว่าตั้ม
หัวโจกของกลุ่มโต๊ะสนุกเกอร์ได้แล้ว ซึ่งตั้มคนนี้เนี่ย
ทำหน้าที่เป็นคนดูแลโต๊ะสนุกเกอร์ดังกล่าวนะคะ ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำ
โดยชุดสืบสวนเชื่อว่าผู้บาดเจ็บที่เป็นคนไทยสองคนเนี่ย
พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
เพราะพอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย
เห็นว่าสองคนนี้มาด้วยกันกับกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มค่ะ
ส่วนวัยรุ่นคนอื่นก็รู้มาว่าตอนนี้มีการประสาน
ทยอยเข้ามอบตัวช่วงเย็นวันนี้
จากข้อมูลการสอบปากคำพยานแวดล้อมและผู้ที่ร่วมกันก่อเหตุ
ก็พบว่ามูลเหตุจูงใจของการกราดยิงครั้งนี้
คือเป็นการทะเลาะวิวาสของวัยรุ่นทั่วไป
ไม่ได้เป็นเรื่องของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่

ตำรวจจะสอบปากคำถึงอาวุธที่คนร้ายใช้ค่ะ
เพราะว่าถือเป็นอาวุธหนักไม่ได้มีขายทั่วไป
ก็ต้องรู้ว่าเอามาจากไหนซื้อมาได้ยังไง
ซึ่งช่วงเย็นวันนี้รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็จะเดินทางไปรับตัวแล้วก็สอบปากคำด้วยตัวเอง
รวมถึงเร่งรัดชุดสืบสวนให้ติดตามตัวคนร้ายที่เหลือมาดำเนินคดีด้วย
ทางด้านของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกนะครับว่า
ตอนนี้เนี่ยตำรวจได้ออกไม้จับผู้ต้องหาแล้ว
แล้วก็ต้องมีการสืบสวนขยายผลต่อไป
เมืองต้นก็ยังไม่ชัดเจนว่าทั้งสองเป็นลูกน้องของผู้ที่มีอิทธิพล
ประตูน้ำและบางซื่อหรือไม่
ต้องรอให้ตำรวจนั้นตรวจสอบก่อนเพราะว่า
อ้างเป็นเรื่องของตัวบุคคลนะครับ
แล้วก็ต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชน
ที่เข้าไปใช้บริการไปซื้อของให้มีความมั่นใจมากขึ้น
โดยเฉพาะการกวาดล้างอาวุธสงครามที่นำไปใช้ก่อเหตุ

ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าใช่กลุ่มที่เป็นผู้มีอิทธิพลหรือว่ามาเฟีย
แต่ว่าเป็นการทะเลาะกันเองของกลุ่มวัยรุ่น
เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีการกวาดล้างจับกลุ่มผู้มีอิทธิพลมาตลอด
สำหรับการเยียวยานักท่องเที่ยวที่บาดเจ็บและเสียชีวิต
ก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงต่างประเทศนะครับ
แล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาต้องดำเนินการเยียวยาต่อไปนะครับ
ทีนี้พอสืบไปลึกนะคะ
ก็หลายคนก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลจริงหรือเปล่า
เพราะรู้มาว่ากลุ่มก่อเหตุทั้งสองกลุ่มเป็นลูกน้องของผู้กว้างขวางย่านประตูน้ำนะ
คนหนึ่งก็อยู่ประตูน้ำอีกคนนึงเป็นลูกน้องผู้มีอิทธิพลย่านชุมชนตึกแดงบางซื่อ
สองกลุ่มนี้เนี่ยชอบกระทบกระทั่งกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว
ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกันเพราะถือว่าลูกพี่ใหญ่ทั้งคู่คุ้มครองให้ทั้งคู่
วันเกิดเหตุเขาบอกว่านายตั้มเนี่ยก็คือหนึ่งในกลุ่มชุมชนตึกแดงนะคะ
เขาดูแลโต๊ะสนุกเกอร์ใกล้จุดเกิดเหตุ
พาพักพวกมาเล่นสนุกแล้วก็ไปเขม่นกับกลุ่มเจ้าถิ่นย่านประตูน้ำ
เรื่องมันก็เลยเลยเถิดค่ะแล้วก็มีการนำปืนมาสาดกระสุนใส่ฝ่ายตรงข้าม
ทีนี้ที่บอกว่าคนไทยคนเจ็บสองคนคือคนเจ็บมีทั้งหมดสี่คน
อินเดียหนึ่งลาวหนึ่งแล้วก็เป็นคนไทยสองคน
ตำรวจเขาบอกว่าสองคนนี้ก็น่าจะมีส่วนร่วมเพราะอะไร
ตำรวจเขาแกะรอยจากกองเลือดที่จุดเกิดเหตุบริเวณข้างห้างที่มันหยดเป็นทางเป็นทางเนี่ยนะคะ
ไปเจอว่าจุดสุดท้ายอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ห่างจากจุดพบปลอกกระสุนประมาณสักสิบเมตรตรงหัวมุมตรอก

พอเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านก็เจอค่ะว่ากองเลือดที่ว่าเนี่ยเป็นของผู้บาดเจ็บคนไทยสองคน
ก็คือนายทักษิณสุขเอียดวัย ยี่สิบสอง ปี แล้วก็นายพรเทพพุ่มพวงวัย ยี่สิบสาม ปี
ตอนนี้ทั้งสองคนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ

นายพรเทพก็ยอมรับค่ะว่าเป็นผู้ร่วมก่อเหตุจริง
แต่ทีนี้ฝั่งนู้นเข้ามากันยี่สิบกว่าคน
ตัวเองมีอยู่น้อยเดียวก็เลยไปเอาปืนอาก้าของพ่อที่บ้านมากระหน่ำยิงอีกฝ่ายค่ะ
แต่เขาก็บอกนะคะว่าอีกฝ่ายคู่อริก็พกอาวุธปืนมาเหมือนกัน
มันก็เลยยิงต่อสู้กันจนนายพรเทพแล้วก็นายทักษิณได้รับบาดเจ็บ
ส่วนการตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็ได้ภาพกลุ่มวัยรุ่นสิบกว่าคนแล้ว
แต่ว่ายังไม่สามารถจับหน้าได้อย่างชัดเจนนะคะ
ก็ยังแยกไม่ค่อยออกหรอกว่าใครเป็นใคร

อายัดตัวนายพรเทพแล้วก็นายทักษิณไว้เป็นผู้ต้องหาแล้ว

ก็อย่างที่บอกว่ามีการประสานจะทยอยเข้ามอบตัวเย็นนี้

ถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยมีได้ยังไงเอามาจากไหน

เออถูกต้องอาจจะมีคนคุมอยู่หรือเปล่า
หรืออะไรก็ตามทีต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะ